ว่าตอนนี้ลดระยะความสัมพันธ์จริงกับพี่เวีย
หลายคนยังโยงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วไอ้สาเหตุที่ทำให้ลดสถานะเว้นระยะห่างกันเนี่ย

หลายคนพุ่งเป้าไปที่ในเรื่องของมือที่สามคุณผู้ชมขานะฮะ

หลายคนบอกว่าเอ๊ะมีข่าวลืมมาเยอะเลยนะคะ
แล้วก็พุ่งเป้าไปว่าพี่เวียมีสาวใหม่หรือเปล่า
ชาวเน็ตก็ขุดโยงไปที่นักแสดงสาวพลอยพัทรากรค่ะ
พลอยเนี่ยเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ออสเตรเลียด้วยกันกับพี่เวีย
แล้วล่าสุดนี้นะคะพลอยก็ไม่รอช้านะ
ออกโรงมาเคลียร์ชัดเจนเลยค่ะ

ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบว่าเกินพี่เกินน้องกับพี่เวียนะ
เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นค่ะ
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยเครียดไหมที่ถูกโยงเข้าเรื่องนี้
ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ

พลอยจะตอบเรื่องนี้ว่ายังไงไปฟังจากปากเธอค่ะ
พลอยก็เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด
ที่จะวิจารณ์ที่จะคอมเมนต์ต่าง
ซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเลยอะค่ะพี่
หนูไม่ได้สนิทกับพี่เวียมากไปกว่าคนอื่น
อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มันมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา

หนูลงรูปกับเพื่อนทุกคนเหมือนกันหมด
เรื่อง follow ไม่ follow เนี่ยพลอยแบบว่า

ถ้าเกิดคนที่เคยตามไอจีหนูจริงอะ
พลอยเป็นคนที่เคลียร์รูปไอจีตลอด
เพราะว่าไอจีเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเนาะ
แล้วแบบวันหนึ่งก็แบบเอ๊ะคุมโทนไม่คุมโทนเราก็เคลียร์ตลอดอะไรอยู่แล้ว
ปกติเราไม่ได้คุยเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วก็พลอยคิดว่าไม่จำเป็นต้องพูดด้วยซ้ำ
เพราะว่ามันทุกคนรู้อยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่าในมุมของพลอยเองพลอยก็อธิบายแบบนี้นะคะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคู่ของเวียกับเบลล่าเนี่ย
คือหลายคนเชียร์จริงไม่อยากให้เขาเลิกกัน
เพราะว่าเส้นทางความรักเนี่ยก็มาได้สวยกันมาเก้าปีแล้วนะคะ
ส่วนพี่เวียแล้วก็เบลล่าแล้วก็หลายกระแสข่าวเลย
ที่มีคนจับโยงกันว่าทั้งคู่เลิกกัน
เพราะว่าหลากหลายเหตุผลคนนู้นว่าอย่างคนนี้ว่าอย่างนะคะ
ซึ่งนักแสดงตลกค่ะพี่คิงก่อนบ่ายคนนี้
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทั้งคู่ตกลงแล้วเลิกกันเพราะอะไร
พอมีโอกาสได้ร่วมงานกับพระเอกร่วมช่องของพี่เวีย

งานนี้หนุ่มเข้มเขาก็เลยตอบกลับมาแบบชัดด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ

พี่เวียกับเบลล่าเลิกกันจริงใช่ป่ะ
เลิกพี่เลิกกันจริงจริงเหรอเลิกยุ่งเรื่องของเขา

เอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองดีกว่า
เลิกไหมเลิกยุ่งเรื่องของเขา เลิกแล้วแหละ

แต่ก็จริงของน้องเข้มนะเพราะว่าตอนนี้เออ
ใครที่พยายามโยงจับต้นชนปลายกันอยู่พักก่อนนะคะ
เพราะว่าวันก่อนเบลล่าก็พูดชัดแล้วว่าเนี่ย
มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองคนนั่นเองนะคะ
ฟังฝ่ายหญิงกันไปเรียบร้อยแล้ว
รอเดี๋ยวฝ่ายชายเดี๋ยวก็ออกมาเปิดใจเรื่องนี้แน่นอนนะคะ
เอาเป็นว่าเราเนี่ยเป็นกำลังใจกับทั้งเบลล่าแล้วก็พี่เวียดีกว่าค่ะ